ส่วนทีมไทยเมื่อวานชุดใหญ่นะเล่นเต็มที่มากนะครับ
แล้วก็ได้รับกระแสชื่นชมโดยเฉพาะเกมรับ
ก่อนที่เรานั้นจะแพ้ออสเตรเลียแบบได้ลุ้นเลยนะครับ
ในเกมส่งท้ายบอลโลกรอบคัดเลือกครับ
ก็บุกไปเยือนออสเตรเลียนะครับ

เกมในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ของเราเนี่ยไม่ได้ลุ้นในการเข้ารอบไปแล้วนะครับ
แต่ว่ายังมีโอกาสที่จะทำให้ออสเตรเลียเนี่ย
ไม่เข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับ

ก่อนลงสนามต้องลุ้นเข้ารอบอัตโนมัติ

แล้วก็ให้ทางสาวดีอาราเบียเนี่ย

บุกแหลกตั้งแต่นาทีแรกครับ บุกทั้งเกมครับเออครับ

จากอารอนมอยส์นะครับชนเสาไว้ก่อนเมื่อสักครู่

เป็นนัดที่หนึ่งร้อยสองนะครับ
อดีตดาวเตะของทางเอฟเวอร์ตัน

อีกครั้งหนึ่งก่อนหมดครึ่งแรกสี่นาที

นี้ครับน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแต่ว่าเราไม่ได้ครับ

จุดโทษนะครับต้องจุดโทษแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

สกัดจากด้านหลังนะครับแต่ว่าผู้สินไม่ให้
หลังจากนั้นออสเตรเลียก็บุกแหลกเลยครับ

โอ้โหสุดยอดคาถามหาอุดนะครับ

ตามผู้เล่นของออสเตรเลียแต่สุดท้ายครับ
ออสเตรเลียก็มีจุดเด่นเรื่องหลงลูกโด่ง
พวกเขาก็ได้ประตูนะครับ

โอ้โหเฮลั่นเลยครับทั่วประเทศครับ

จริงนะครับจังหวะผ่านเข้ามาของธีรพัฒน์นะครับแล้วก็ปกเก้าอนันต์นะครับ
ยิงประตู ยิงเกมแรกในรอบคัดเลือกนะครับกับทางเวียดนามแล้วก็มายิงนัดส่งท้ายของบอลโลก โซนเอเชียรอบสุดท้ายนะครับ โอ้โห

แต่ว่าก่อนจบเกมสี่นาทีครับจริงๆน่าเสมอได้นะครับก็ยังรับอยู่ตลอดแต่ว่า ลูกนี้ครับ
เปิดเข้ามาแล้วสินทวีชัยเนี่ยปัดบอลบอลดันไปเข้าทางแมทธิวเลกี้แล้วเขายิงครับ
ยิงไปฉลับนะครับพรรษาแล้วก็ไปลอดขาของผู้เล่นไทยอีกคนหนึ่งนะครับ
คือเขาก็ต้องยิงจังหวะนั้นแหละครับแต่มาดันเข้านะครับยิงกองหลังไทยอยู่นั้นเยอะมากครับ

จบเกมออสเตรเลียชนะไทยเหนื่อยที่สุดแล้วนะครับ สองต่อหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเร่งเกมตั้งแต่ในช่วงแรกเนี่ยครับสภาพอากาศนักเตะทุกคนโอ้โหวิ่งเต็มที่
เพราะว่าอากาศเนี่ยไม่ได้ชินนะครับหนาวนักเตะก็โอ้โหวิ่งกันไม่ค่อยออกนะครับ
แล้วเครื่องจะร้อนช้ากว่าออสเตรเลียซึ่งชินกับอากาศแต่สู้เต็มที่จริงนะครับ
ก็ออสเตรเลียต้องไปรอลุ้นว่าซาอุนั้นจะไม่ชนะญี่ปุ่นหรือเปล่า
เพราะว่าซาอุเตะทีหลัง นะครับดูสถิติกันหน่อยนะครับ
หลังจากจบเกมคู่ไทยกับทางออสเตรเลีย
อสเตรเลียยิง สี่สิบห้า ครั้งเข้ากรอบ สิบสาม ครั้ง เป็นประตู สอง ครั้งนะครับ
แล้วก็ส่วนไทยนะครับได้ยิงแปดครั้งเข้ากรอบหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นหนึ่งประตู
เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ชัดเจนนะครับ
แน่นอนเรารับเต็มสตรีมอยู่แล้วนะครับเจอกับทีมใหญ่
แต่ว่าเห็นเป็นรูปธรรมว่าเรารับแล้วเราก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับ

ใช่หลังจบเกมนะครับสินทวีชัยหัดไทยรัฐนากุลนะครับ
ก็สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับนักเตะแล้วก็สตาร์ฟโค้ด
ประกาศอำลาทีมชาติไทยหลังจากที่รับใช้ทีมชาติมาสิบสี่ปี

ก็มีการกล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมทีมนะครับ
แล้วก็สตาร์ฟโค้ชไปฟังบางช่วงบางตอนครับ

พี่อยากให้ทุกคน รักษาตำแหน่งเอาไว้
เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้มันมันยากที่จะรักษา

อยากให้มีจิตใจที่แข็งแกร่งที่อยากจะเล่นเพื่อชาติต่อไป
แล้วก็รักษาตำแหน่งสิบเอ็ดตัวจริงไว้

ขนาดพี่อายุขนาดนี้พี่ยังรอโอกาสที่จะเล่น

และทุกคนก็เห็นว่าพี่พร้อมกับโอกาสที่จะมาเสมอ

แล้วก็ วันใดที่มัน พ่ายแพ้เนี่ย

คือบรรยากาศที่

นะครับเพราะว่าอยู่ในห้องพักของนักเตะ
แล้วก็สิ่งที่วิชัยพูดมาได้กินใจน้องทุกคนมาก

เขาเป็นคนเดียวนะผมว่าใน
ที่ไม่เคยปฏิเสธทีมชาตินะครับไม่ว่าจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่น
เขาจะมาตลอดนะครับมาเก็บตัวเข้าแคมป์ทีมชาติ

ใช่แล้วเขาก็บอกกับน้องด้วยนะครับมีบางช่วงบางตอนที่ตัดออกไป
เขาบอกแล้วว่าให้ดูเขาเป็นตัวอย่างเพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะได้ลงหรือเปล่า
แล้วเขาก็ไม่บอกโค้ชด้วยว่าเขาจะเลิกเล่นทีมชาติในเกมนี้
แต่เขารู้แต่ใช่แต่เขารู้แต่ว่าถ้าเขาได้ลงเขาก็เขาก็ถือโอกาสบอก
ต่อให้ไม่ลงเขาก็จะบอกเขาจะเลิกเล่น
นะครับแล้วก็เป็นหัวใจของน้องในทีมชาติทุกคนนะครับ
สถิติของสินทวิชัยก็รับใช้ทีมชาติมาสิบสี่ปี
หลังสุดเนี่ยก็อยู่ร่วมกับทีมด้วยที่ได้แชมป์ไปนะครับ
จริงถ้าเกิดว่าในมุมมองผมเนี่ยยังเล่นต่อได้คือ ถ้าเกิดยังเล่นต่อไม่เลิกผมว่าโค้ชก็เรียก แต่เขาอยากจะเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ ได้มีโอกาสบ้างเพราะตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยตัวเลือกมันมันมีให้เล่นตำแหน่งเดียว นั้นถ้าเกิดว่ายังอยู่ต่อเนี่ยน้องๆก็ ก็ ก็เบียดยากเหมือนกันคือ จริงๆเนี่ย ฟอร์มหลายคนก็ดีแ ต่แน่นอนนะครับหัวใจของสินทวีชัยเนี่ยคืออะฮะ ครับอืมครับ ใช่ครับไม่มี สิทธิ์ขึ้นครับค่ะ อืม ค่ะ กินใจน้องๆแล้วก็ช่วย กระตุ้นน้องๆได้เวลาอยู่ข้าง สนามนะครับ ส่วนมุมมองของแฟนบอลในเกมนี้ไปดูกันหน่อยนะ ครับอืมครับ
ครับน้าลิมนะครับคุณวิรุณวิเชียรวัฒนชัยกองเชียร์ไทยคนดังที่ตามเชียร์ไปไหนไปหมดนะครับทุกกีฬาทุกประเภท
ประมาณในปีนึงนี้ก็หลายแสนนะครับไปคนเดียวไม่สนใจครับใครไม่ไปก็ผมก็ไปของผมคนเดียวขนของไปเอง พูดคำว่างบประมาณนี่คืองบประมาณส่วนตัวใช่ไหม
ใช่เขาก็มีธุรกิจที่จะดูแลตัวเองได้พอสมควรนะครับ
ไม่เดือดร้อนเอางี้ดีกว่าก็ไปเชียร์ได้เพราะว่าความรักด้วย
ก็บอกว่าครั้งนี้นะครับก็มีการอำนวยความสะดวกให้กับแฟนบอลที่ตามไปเชียร์ทีมชาติไทยโดยมีการรับส่งที่สนามบินด้วย
คือก่อนหน้านั้นนะครับคู่ของเกาหลีใต้กับทางอุสเบย์เนี่ยเสมอศูนย์ศูนย์
แล้วก็ในคู่ของทางซีเรียกับอีรานอยู่ช่วงทดเจ็บ
แต่สุดท้ายเนี่ยทดเจ็บจริงโอ้โหเกือบจะหยดสุดท้ายเนี่ย
ซีเรียตีเสมอได้เปลี่ยนโควต้าเป็นซีเรียแทนอุซเบย์ร้องไห้กันเลยนะครับ ครับ
โอ้โหก็ทำให้ซีเรียนะครับจะเล่นกับทางออสเตรเลียนัดแรก
วันที่ห้าตุลาคมนะครับนัดที่สองวันที่สิบจะหาผู้ชนะหนึ่งเดียวไป
เราตั้งเป้าหมายดีกว่านะครับว่าอย่างน้อยเราต้องไปจุดเดิมให้ได้ซึ่งการไปเล่นในรอบ สิบสอง ทีมก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ผมเชื่อว่านักเตะไทยชุดนี้น่าจะยืนระยะได้ถ้ามีน้องๆใหม่ขึ้นมานะครับช่วยกันเล่นนะครับ